อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชค
เช้าวันจันทร์เช้าวันลอยกระทงวันที่หลายคนรอคอยหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหลายพื้นที่นั้นยังคงหนาวยังคงเย็น
แต่ก็มีบางพื้นที่อย่างภาคใต้ที่จะมีฝนตกนะคะ
ดูข้อมูลตรงนี้แล้วเราสังเกตสีไว้ค่ะสีเขียวนี้นะคะ
ก็คือพื้นที่ที่แสดงว่าอากาศบริเวณนั้นจะหนาวเย็นค่ะ
นั่นก็คือบริเวณยอดดอยยอดภูทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนั่นเอง
ขณะเดียวกันนะคะอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกก็คือลม
ลมตะวันออกเฉียงเหนือและ มรสุมร่องฝนด้านล่างตรงนี้นะคะ
ที่จะทำให้ภาคใต้ทั้งอ่าวไทยรวมถึงพื้นที่ภาคใต้และฝั่งอันดามันจะมีฝนตกหนัก
มีฝนตกอย่างแรงคลื่นสูงค่ะ
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเสี่ยงภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากจึงต้องระมัดระวังและงดเดินเรือในช่วง สองถึงสาม วันนี้ไปก่อนนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นนะคะอากาศโดยทั่วไปนั้นหนาวในช่วงเช้าส่วนช่วงกลางวันจะแดดดีทีเดียวนะคะ
ดังนั้นก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันเอาไว้ด้วยค่ะ